กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปส่อง

ส่องดูนกส่องนกอะไร

กปากห่างเขาบอกว่ามากันหลายพันตัวเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นภาพที่สวยงาม
เพราะเป็นนกที่บินอบพยพมานะครับ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำในตอนนี้นะครับ
หลังจากที่แม่นกปากห่างจากต่างถิ่นนะครับ
พยพเข้ามาทำรังวางไข่
เขาบอกว่ามากันหลายพันตัว
แล้วก็มีมากมายหลายพันรังอยู่ที่นั่น

ซึ่งเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำ
สนามบินอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

ลูกนกป่างห่างเนี่ยนะครับ
เริ่มโตเต็มวัยแล้วสำหรับเจ้าลูกนกปากห่าง
ตอนนี้เป็นวัยหนุ่มสาวแล้ว
พร้อมจะบินออกไปหากินอย่างพื้นที่
ที่มีแหล่งอาหารสมบูรณ์แล้วล่ะครับตอนนี้

ที่เจ้านกปากห่างอบพยพมาทำรังวางไข่ในพื้นที่นี้นะครับ
จากแต่ก่อนเนี่ยมันอบพยพมาทำรังวางไข่ในที่
วัดไผลล้อมจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งจะเป็นเพียงแค่แห่งเดียวเท่านั้นที่
พวกนี้มันจะไปกันแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนมาที่บุรีรำบ้าง

นั่นแสดงว่าพื้นที่บริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งอาหาร

หรือการทำร้ายของมนุษย์นั่นเองครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำสนามบิน
ก็สำรวจชนิดและปริมาณของนกที่อพยพเข้ามาอย่างต่อ
จึงขอความร่วมมือจากประชาชนหรือว่าผู้ที่พบเห็นนะครับ
อย่าไปล่ามันหรือทำร้ายลูกนกตาดำที่เพิ่งบินออกมาเนี่ย
มันกำลังไปหากินตามธรรมชาติของมันอย่าไปทำร้ายมันนะครับ
ที่สำคัญนะคือร่วมกันอนุรักษ์เอาไว้
เพื่อสร้างความสมดุลทางธรรมชาตินั่นเองครับ

เรามั่นใจได้เลยว่าพื้นที่ตรงนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก

เกาะกันจนกิ่งไม้นี่เอียงแทบหักเลยนะครับ
ว่าเวลาจะส่องดูนกต้องใช้กล้องส่องทางไกลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเข้าไปดูใกล้ไม่ได้

แล้วจริงคนจะส่องนกเนี่ยเขาก็จะมี
คนที่เป็นแบบคนเล่นเล่นแบบส่องนกเลยนะ
จะต้องมีชุดอำพรางคือแต่งตัวให้มันดูกลมกลืนกับธรรมชาติ
จะได้ไม่ดูแปลกมากนกก็จะไม่ตื่นตกใจ

ต้องแบบพลางตัวขนาดนั้นเลยเหรอ

แต่ถ้าเป็นน้องนงน้องนกอะไรอย่าไปส่องนะครับ